เด็กนึกถึงน้องมายูวันก่อนเจอแม่เมเฟื่องอารมณ์

เห็นบอกว่าพี่หนุ่มถอยรถสปอร์ตให้สิบล้านนี่จริงหรือเปล่า
น่ารักน่าชังปิดทงปิดเทอมยังไงกันบ้าง

ของขวัญก็เป็นรถจริงไหมคะที่พี่หนุ่ม
อันนี้เรื่องขอเป็นแบบรายละเอียดครอบครัวส่วนตัว
น้องมายูก็จะมีวาดรูปอยู่ดีเขาก็มาเตอร์ไพรส์บอกคุณแม่วันเกิด

โอเคค่ะตอนนี้มายุก็จะจบแล้วจบชั้นเนอร์เซอรี่นะคะเดี๋ยวก็จะปิดเทอม
แป๊บเดียวสี่ขวบนี่อนุบาลสองแล้วนะคะแต่แม่เมย์นี่สี่สิบสอง สี่สิบสามยังสวยอยู่เลยนะ
มากจริงนะคะถึงว่าพี่หนุ่มกลับบ้านเบลตลอดเลย